ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้ พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
แสดงว่ากำลังมีความรักที่ปิ๊งปัง
นะเออแต่ว่าแต่เขาเป็นใครเจอกันที่ไหนเออชื่อชื่อแซ่อะไร
แล้วทำงานอยู่ตรงไหนบ้างแล้วไปแบบว่าเออบอกรักกันที่ไหนอะ
คนพี่นี่น่ากลัวแต่ก่อนนักข่าวอีกนะคะ
เปล่าพี่กาวก็ไม่มีอะไรจะมีของขวัญมอบให้ไง
อะไร อะ มี ของขวัญ ด้วย อะไรอะมัน คือ นี่ไ ง ให้ เอาไปใช้ในวันออกเดท ดูสิดูสิ หัวใจ หัวใจไง ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร น่ารักมาก ขอบคุณมาก ตะกาวใจ อุ้ยตายละ น่ารักไห
พี่กาวมากเลย เอาไปให้เอาไป ได้เลยเอาไป
ให้เขาใช่ไหมวันวาเลนไทน์หรือว่าเอ้ยให้เขาทาทำไม อ๋อให้เราทาให้มันดูมีความรักใช่ไหม ให้เราเราทา ใช่มี
ความรักแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะยิ้มก่อน อะไร
เอา เอาไปติดเหล็กก่อน ให้ด้วยไง ก็ให้แล้ว

นำเหนือไงอันนี้ให้แต่ว่า
น้ำเดี๋ยวก่อนเอามานี่ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาให้ งั้น รีบรีบ
ไปเลยได้ไหมเราจะได้รีบได้ไง ก็ได้ไงในช่วงนี้เลย

เอาไปทานในต้อนรับเทศกาลวันแห่งความรักนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าคุณผู้ชายที่ดูอยู่นะคะ
คิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรให้คุณสาวดีไม่แน่นะ

ว่าพวกเราถูกใจติดเรทเป็นยังไง
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะมารีวิวนี่เลยค่ะ
ริมฝีปากแบบว่าดูแบบคิ้วๆน่ารักน่ารัก
ลิปสติกนั่นเอง สำคัญมากเนอะ ลิปสติก ใช่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ โอ้โห

อ้ายน่ารักมาก
ใช่ มันไม่ได้เก๋ตรงแค่รูปหัวใจอย่างเดียวนะ

มีกลิ่นของฟีโลโมนของน้ำหอม
ใช่มันมีเสน่ห์ตรงนี้ทาแล้วแบบรู้สึกมั่นใจมากๆนะคะคุณผู้ชมคะ
เห็นแล้วอยากจะรู้ว่ามัน ติดทนหรือเปล่าอันนี้มันสำคัญนะ

เพราะว่าเรื่องสีเราชอบโทนสีแล้วเรื่องกลิ่นเราก็ชอบแพ็คเกจจิ้งเราก็ชอบ
แต่มันจะดีหรือเปล่าอันนี้เราต้องขอแรงป้าพิม
ช่วยรีวิวรีวิวทาแล้วดูซิว่ามันแบบว่าสีโอเคไหมยังไงคะป้าพิม

สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์
สวัสดีค่ะน้องอ๋อมน้องไอซ์เทศกาลแห่งความรักใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
แต่ป้าพิมจะบอกเลยค่ะว่าถ้ายังไม่พร้อมนะคะ

เพราะว่าเราจะมาค้นหาลิปสติกสีชมพูรับวันวาเลนไทน์กันค่ะ
ในวันนี้เนี่ยนะคะพิมมีทั้งหมด สอง แบรนด์ที่บอกเลยว่าน่ารักที่สุดทั้งคู่เลยนะคะ
เรียกว่าเห็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเลือกไม่ถูกเลยนะคะว่าจะเอาตัวไหนมาเริ่มพูดถึงกันก่อนนะคะ

เพราะว่าตัวลิปสติกเนี่ยนะคะมีดีไซน์เป็นรูปหัวใจแบบนี้
นอกเหนือจากที่เขาจะมีดีไซน์น่ารักแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ทาแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะพูดคุยกับใครเนี่ยก็รู้สึกว่ามีกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
ใครก็อยากจะเดินเข้ามาคุยด้วยนะคะ
ตัวนี้เนี่ยนะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ
ส่วนสีเบอร์สองนะคะน่ารักไม่แพ้กันค่ะ
นี่คือเบอร์หนึ่งและเบอร์สองค่ะ
เห็นลิปสติกแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า อดใจไม่ไหวค่ะ
ยังไงก็ต้องขอทดสอบนิดนึงนะคะ
แล้วก็จะมาลบลิปสติกเดิมที่ทาออกมาก่อนนะคะว่า
หลังจากที่ทาลงไปแล้วเนี่ยสีแท้จริงที่ได้จากตัวแท่งเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
เช็ดลิปสติกให้เห็นกันจ่าไปเลยนะคะ
ตอนนี้เหลือแต่สีของริมฝีปากตามธรรมชาติของพิมนะคะ
น่ารักมากเลยไม่กล้าไม่กล้าทาเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าใหม่เอี่ยมเลยนะคะ

คือแบบกลิ่นฟีโรโมนสุดๆ ใครก็อยากเข้าใกล้ ใครก็อยากคุยด้วยนะคะ

เป็นลิปสติกตัวหนึ่งนะคะที่ลื่นทาง่ายนะคะ
แล้วก็สีอย่างที่คุณเห็นนะคะ คือจะให้สีที่ออกเชียร์นิดนึงนะคะ
ไม่ได้เป็นสีแบบ matte เข้มมากนักนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันค่ะว่า
จะลองจุ๊บลงบนกระดาษสีขาวแบบนี้นะคะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากผ่านไปสามจุ๊บแล้วเนี่ย
พิมจะต้องเติมลิฟต์หรือเปล่าค่ะ
จะเห็นว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยค่ะ
แต่ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยแทบจะไม่หลุดออกมาแล้วเลยนะคะ

สีที่ยังติดอยู่บนริมฝีปากตรงนี้คือแบบ ชัดมากยังได้สีที่เต็มมากๆเลยนะคะ
เรียกว่าแม้จะดูเบาบางตอนแรกที่ทานะคะ
แต่ว่าเมื่อติดเมื่อเซ็ตลงบนริมฝีปากแล้วเนี่ยถือว่าอยู่แน่นทีเดียวเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องอ๋อมน้องไอซ์สีนี้สุดยอดเลยใช่ไหม
สนใจที่จะรับสีนี้ไปใช้ทาวันวาเลนไทน์ไหมคะ?

อันนี้เรียกว่าสีน่ารักมุ้งมิ้งมากเลยนะ
พอทานแล้วเนี่ยผู้ชายอยากมา
แล้วพอจุ๊บแล้วก็ไม่ติดปากผู้ชายให้รำคาญใจด้วย

สิบกว่า
จะบ้าเหรอเอาจริง จริง

จริงแปดสิบกว่าบาท

นึกว่าแจกของราคาหลายร้อยหลายพัน